ครอบครัวของเด็กชายวัยสิบสามปีได้ร้องขอความเป็นธรรมนะครับ
หลังจากที่ถูกตำรวจสพแม่กาจังหวัดพยาว ไล่ตามยิงสกัดรถกระบะ
ที่เด็กนั่งไปกับพ่อแล้วกระสุนพลาดไปถูกเด็กเสียชีวิตนะครับ
โดยทางครอบครัวนั้นยืนยันว่าจะยังไม่เผาศพเด็กจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม

เมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมาตำรวจภูธรแม่กาจังหวัดพะเยา
ตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณถนนพญาวังเหนือเขตสภแม่กา
ซึ่งก่อนจะถึงจุดสกัดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เขาเกิดเปลี่ยนใจกับรถขับย้อนไปทางอำเภอวังเหนือ
ขณะนั้นเองตำรวจที่ประจำจุดตรวจสี่นาย
เห็นเหตุการณ์พอดีจึงขับรถไล่ตามไป
เนื่องจากสงสัยว่าอาจเป็นรถขนยาเสพติด
ตามที่ได้รับแจ้งมากระทั่งไปถึงบริเวณสามแยกวังทอง
ตำรวจได้ยิงสกัดยางล้อรถและด้านท้ายกระบะ
แต่กระสุนพาดไปโดนเด็กวัยสิบสามปี
ลูกชายของนายมานพจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
ลูกบ่าวผมได้ยินเสียงปืนส่งคำติดทางรถผมก็มันยังได้ยินเสียงต้มต้มเนี่ยแล้วก็ ลูกบ่าวก็บอกว่าพ่อเขายิงปืนใส่รถเห็นไหมยิงปืนเห็นเนาะแล้วก็ผมพอกระจกข้างเนี่ย ปืนก็มันแย่ขึ้นมาปืนมีปืนยกออกมาบอกหนึ่งนะเปิดแรงยิงไปเลยก็ยิง ไหลมามันก็ยิงได้ความตามโค้งนะครับเนาะ อะมาถึงที่ไอ้ ไอ้เนี่ยสามแยกวังทองที่เมืองตึงครับเนาะ
ก็เลยไอ้ผมก็ฮักเลี้ยวเข้าหันแล้วก็ผลมันเหมือน
มันก็เลยฉลับไปถูกรถไถเนอะหัวรถผมนะ
นะตอนนั้นผมก็จอดรถหันแต่ตำรวจลงมากอะ
อย่างอย่างเอาลงมาก็ใส่เปิดนี่เลยใส่ตมตมตมตมตม
มีกฎหมายอยู่ในมือแล้วมีอาวุธปืนอย่างนี้
จากที่ทีมข่าวลงพื้นที่สอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
ได้ยินเสียงรถกระบะวิ่งมาด้วยความเร็ว

โดยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
กระทั่งรถกระบะไปชนกับรถไถนาของชาวบ้านตรงสามแยก
จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกหนึ่งนัด
ต่อมาตำรวจได้นำตัวเด็กส่งโรงพยาบาล

ไว้สอบสวนที่ป้อมตำรวจตรงสามแยก ก็กำลังนั่งเขียนหนังสือ ที่หน้าต่างนะ

ที่เขาไปพอปรากฏว่าเขาก็เอาละอ่อนส่งโรงพยาบาลละ

ถ้าคนเดียวโดนจับแค่โดนปรับแค่ห้าพันบาท
สองคนโดนปั๊บหมื่นลูกผมโดนยิง
ทางครอบครัวได้นำศพของน้องดีม
จัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่บ้าน
ภายในตำบลวังทรายอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง
ท่ามกลางบรรยากาศโศกเศร้าของบรรดาญาติพี่น้อง
ตอนนี้ทางครอบครัวยังไม่ได้กำหนดวันเผาศพของน้องดรีม
เนื่องจากต้องรอดูความคืบหน้าของคดีก่อน
ทั้งนี้ทางครอบครัวอยากเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน